พืชผักผลไม้ที่วางจำหน่ายท้องตลาดนั้น

พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ
การค้าชนิดแรก ถั่วเหลือง

และฟักทองขนาดเล็กหรือว่าฟักทองจิ๋ว

ควรระบุในฉลากผลิตภัณฑ์ว่าอาหารนั้น